การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมนะครับแม้ว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ย
มีโปรแกรมการแข่งขันไปบ้างแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยถือว่าจะเป็นการแข่งขันวันแรก
อย่างเป็นทางการนะครับเพราะว่าในช่วงเย็นจะมีพิธีเปิดการแข่งขันนะครับ
ในส่วนของทัพนักกีฬาไทยที่ยังคงต้องติดตามเชียร์แล้วก็ลุ้นให้กำลังใจไฮไลท์เลยนะครับ
น้องเทนนิสจะลงแข่งขันในการแข่งขันกีฬาเทคอนโด
ที่อาจจะต้องลุ้นถึงเหรียญทองในช่วงถึงกลางดึกเลยนะครับ

เมื่อวันนี้สองนักเทควันโดไทยครับน้องเทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจ
แล้วก็จูเนียรามนรงเสวกวิหารี
ยังคงฝึกซ้อมตามโปรแกรมปกติที่หมู่บ้านนักกีฬาและสนามฝึกซ้อม
โดยมีโค้ชชิดวิชิตสิทธิกันคุมทีมลงฝึกซ้อม
ส่วนนายธนทิศลักตบุตรผู้จัดการทีมแล้วก็โค้ชเชหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ได้เข้าร่วมการประชุมทีมของหัวหน้านักกีฬานะครับ
ส่วนการแบ่งสายก็ออกมาก่อนหน้านี้แล้ว
น้องเทนนิสเองรอบแรกจะรอพบผู้ชนะที่มาจากรอบคัดเลือกครับ
ทางทีมผู้ฝึกสอนของไทยเองก็ได้มีการรวบรวมข้อมูลต่าง
วิเคราะห์ว่าในรอบรองชนะเลิศครับน้องเทนนิสเนี่ยจะเจอกับทางซูปาย่า
ไต้หวันนะครับที่น่าจะชนะซิมแจยองจอมเตะจากเกาหลี
แล้วถ้าผ่านไปเข้าชิงเนี่ยคาดว่าจะพบกับอูจินหยูจากจีน
มั่นใจว่าจะคว้าเหรียญทองมาได้สำเร็จอย่างแน่นอน
ส่วนในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายจูเนียรามนรงค์มือสิบของรายการ
เจอศึกหนักเลยนะครับตั้งแต่รอบแรกพบกับซาวานคาริวมือวางอันดับเจ็ดจากออสเตรเลีย
ทั้งสองคนจะแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้
เริ่มประมาณแปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยนะครับ
ส่วนมวยสากลโอลิปิกครับก็มีการจับสลากแบ่งสายออกมาแล้วนะครับ

เจ้าสดชัดชัยเดชาบุตรดีนักชกชายหนึ่งเดียวของไทยครับในรุ่นห้าสิบเจ็ดกิโลกรัม
ผลงานเป็นอันดับที่สิบหกจากการจัดอันดับของโอลิมปิก
พบกับปีเตอร์แม็กเกลจากสหราชอาณาจักรดีกรีอันดับ ห้า
จะขึ้นชกวันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคมนี้เวลาสิบแปดนาฬิกาครับ
ส่วนรุ่นเวลเตอร์เวท หกสิบเก้า กิโลกรัมหญิงครีมใบสน มณีก้อน
พบกับซาดาวดากาโตว่าจากรัสเซียในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเช่นกัน
ส่วนรุ่นไลทเวทหกสิบกิโลกรัมหญิงแต้วสุดาพรศรีสอนดี
พบกับมาเรียโฮเซปาลาซิออสเอสปิโนซาจากเอกวาดอร์
ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับส่วนในรุ่นไฟเวท ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัม
หญิงจุธามาจิตพงศ์พบกับลูเมนซ่าบูอาลัมจากอัลจีเรีย
ในวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ไปดูเกร็ดความรู้ของ
ลิมปิกเกมในครั้งนี้กันหน่อยนะครับนักกีฬาที่อายุมากที่สุด
ในโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ก็คือเมลี่ฮันน่าอายุ หกสิบหก ปีครับ
เป็นนักกีฬาขี่ม้าจากประเทศออสเตรเลียก่อนหน้านั้นครับ
เธอลงแข่งขันในโอลิมปิกมาแล้ว ห้า ครั้ง ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันสิบ
ยกเว้นเพียงปี สองพันแปด เท่านั้นนะครับส่วนนักกีฬาที่อายุน้อยสุดในโอลิมปิก
ก็คือเฮนซาซ่าอายุเพียงสิบสองปีนะครับ